งานเปิดตัวหนังเรื่องใหม่ชัยหน้าทาวช่านี่
รุงรงค่ะคืนสังเวียนภูมิกับในรอบ สิบสอง ปี
โปรดักชั่นต้องมาความฮาต้องมี
ตัวแบบยิ่งใหญ่นะคะเอาสิงโตมาเชิดแบบนี้เลยค่ะ
แถมยังมีซีนบูสถานบูลิ้มด้วย
จะเป็นยังไงนะคะไปชมภาพสักเล็กน้อยค่ะ

โอ้โหเต็มที่เสริมความปังค่ะ

อาเล็กธิรเดชมาประชันกับมาร์ชจุธาวุฒินะคะ

ร่วมด้วยช่วยเสริมความฮากับทีมตลกทั่วฟ้าเมืองไทยค่ะ

พี่จิ้มชวนชื่นพี่ทงทงและนักแสดงอีกมากมายค่ะ

และอยากให้หนังไทยกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ
แถมพี่ทงทงยังพลิกคาแรคเตอร์ด้วยนะคะ
ปกติจะรับบทเป็นแบบพี่สาวของเราใช่ไหมคะ

โชว์ซีนฮาสดปะทะพี่จิ้มชวนชื่น

เฮ้ย

ทุกคนต้องมาอยู่ร่วมกับงานเขาที่ลำบากมาก

เป็นคนที่สั่งได้

เหมือนนางเอกเขาว่ามาสิงร่างแล้วเป็นผู้หญิงเลย
น่าสนใจนะกลับกันไปกลับกันมา

แรง แรงที่สุด แรง

อยากเล่นมากแต่พอพี่จิ้มแบบว่า

ดูดีกว่าทำข่าวดีกว่า